ร้องได้ยกกำลังซ่า
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ
ผมมาพร้อมกับพิธีกรใหม่ป้ายแดงสุดแซ่บ
ที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงของน้องในทีมเด็กซ่านะครับ

สวัสดีคุณพ่อเอครับสบายดีนะครับคุณพ่อครับ
สวัสดีลูกบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะครับผม
น้องแป้งสบายดีนะครับ

และไอ้หนูอยู่ทางนั้นสบายดีไหมลูก

ฟันหักไปกี่ซี่แล้วลูก

ครับใช่ครับขอถามนิดนึงได้ไหมครับ

ร้องได้ยกกำลังซ่าเป็นอะไรกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับคุณพ่อเอครับ
เป็นสาขาสองแล้วก็จะเปิดสาขาสามสาขาสี่สาขาห้าไปเรื่อย
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเนี่ยยังอยู่ป่านุ่มแล้วก็เป๊กกี้ยังอยู่สบายดี
ยังอยู่แจกทุนสู้ชีวิตให้กับคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านอยู่เหมือนเดิม
แต่ส่วนของเราเนี่ยไม่มีแจกทุนสู้ชีวิตของเรานี่นะมีแต่เด็กที่เสียงดีน้ำใจงามแล้วก็มาทำเพื่อชุมชนของเขา
งั้นรายการนี้ก็ไม่มีร้องผิดร้องถูกแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ไม่มีมีแต่เด็กเก่งทั้งนั้นเลย

ดีเลยสิครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เนื้อเพลงพอดีครับ
ไม่ได้เนื้อเพลงแล้วคุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงของเด็กๆอะ

แซกต้องมีหน้าที่คอยเป็นพี่เลี้ยงของเด็กๆนะทำได้ไหม
ได้ครับผมจะทำหน้าที่ตรงนี้หายดีที่สุดครับผม คุณรับตำแหน่งนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณ
คุณรับตำแหน่งนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณคุณแซ็กมากครับ
บ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
นอกจากน้องแซคจะมาเป็นผู้ช่วยแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ขอบอกเลยนะครับคุณผู้ชม
ว่ายังมีคณะกรรมการที่คล่ำวอร์ดในวงการ รุ่นเก่า แล้วก็รุ่นเยาว์
อยู่กับเราทั้งสามท่านแล้วนะฮะก็คือคุณตั๊กสิริพรคุณลำเนินวงศกร
คุณฝนธนสุนทรครับ
นี่คณะกรรมการของเรารุ่นเก่าแล้วก็ รุ่นเยานะฮะ
ดูก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครรุ่นเก่า

เดี๋ยวขอถามน้องใหม่หน่อยใหม่สุดเลยไหมลูกสำหรับการคอมเมนต์

อยากจะบอกว่ารายการนี้เปิดซิงเลยเหรอครับ
ความฝันเป็นจริง แล้ววัน นี้ที่ได้มาเป็น กรรมการตรงนี้นะครับ ใช่ไหมลูก เออ

กระต่ายซ่า เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้
น่ารักจังเลยเนาะเขามีเขี้ยวด้วยอะ
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียหน้าโมโหมันหน้าโมโหไม่ใช่อะไร เขาต้องกินแผ่นคุณฮายอภพรเข้าไป

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพบกับแก๊งซ่าทั้งสองทีม

ทีมแรกที่จะมาสู้เพื่อชุมชนคือทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
สมาชิกในทีมประกอบด้วยน้องดีเทลอายุแปดขวบ เป็น
ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ส่ง
คุณพ่อเชิญคุณแม่ คุณป้า คุณน้า มาเชียร์น้องดีเทลกระต่ายซ่าด้วยนะคะ น้องปันปันอายุแปดขวบ ปลองปลองปลองมองเช็คปอชิงชิงปอชิงนิ่งเช็คปอ
น้องปิ่นอายุสิบเอ็ดขวบ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือ
น้องปิ่นซ้อมมาเต็มที่ไม่มียอมอยู่แล้วค่ะ
ทีมนี้การันตีความสามารถเด็กๆด้วย
ดีกรีความเป็นนักร้องตัวเต็งอันดับต้นๆของจังหวัดกันเลยทีเดียว
กระต่ายซ่าทั้งสามจะมาขอสู้ขวาทุนเพื่อบ้านเกิด
ไปสนับสนุนการดูแลผู้ป่วย
ให้กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
พวกเราทีมกระต่ายซ่า เย้ สู้ๆค่ะ

ทีมที่สองที่จะมาขอประลองหมัดกับทีมกระต่ายซ่าก็คือ
ทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชลบุรี
สมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องมะปรางอายุสิบเอ็ดขวบ
อีแก้วปิ้งไก่
ท้ายวัดมาวึง
ได้กินแล้วจะต้องถึง
น้องรัญญาอายุเก้าขวบ
หงฟ้า

หนูจะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
น้องฟาดินอายุสิบขวบ
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง
ก็ไม่ยอมให้หมากิน

ทั้งสามมีเป้าหมายจะมาช่วยเหลือสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชลบุรี
โดยเด็กทั้งสามคนฝากกระซิบมาบอกว่า
เรื่องร้องพวกเราไม่ล้อเล่น
ส่วนเรื่องเต้นพวกเราสู้ตาย
แก๊งลูกหมู สามตัว มาพบ

สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยลูกสวัสดีค่ะเนี่ยเออ
ไหนทีมกระต่ายซ่าอยู่ฝั่งไหนคะ

เดี๋ยวคณะกรรมการจะได้รู้จักชื่อพวกหนูลูก

สวัสดีค่ะ หนูชื่อดีเทล อายุ แปด ปีค่ะ
น่ารักจังเลยเนาะเขามีเขี้ยวด้วยอะ แล้ววันนี้

มีท่า ด้วย มีกระต่ายซ่าก็จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของเรา

ตัว เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

สวัสดีครับ น้องฟาดินนะครับ อายุ สิบ ปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมะปางค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นพี่น้องกันเปล่าทำไมหน้าเหมือนกันเลยคล้ายกันเลย

ดคนละฝาค่ะ นี่ แปดคนละฝา
คนละฝา แต่หน้าเหมือนกันจริงนะรายละเอียด
น้องอีกคนนึงก็คือรัญญา รัญญาอายุเท่าไหร่คะลูก ใช่

ขวบแล้วทำไมถึงมารวมทีมกันได้ของเรา
พวกเราเป็นเด็กในจังหวัดชนบุรีอยู่แล้ว
เวลาแบบไปประกวดร้องเพลงก็จะเจอกันบ่อยๆ แล้วก็สนิทสนมกันค่ะ เหรอลูกเหรอ
เห็นบอกว่าตอนแรกนะจะไม่ใช้ชื่อนี้ด้วยนะ

ก็คือตอนแรก เป็นชื่อทีม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จะ ตั้งชื่อ ว่า ศูนย์ หนึ่งศูนย์

ตามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เด็กๆให้แล้วนะสามตัวไป ถ้าใครปรบ

เพื่อชิงทุนน้ำใจช่วยเหลือบ้านเกิดกันในวันนี้นะครับ
ผมจะให้ทีมกระต่ายซ่าเปิดยกที่หนึ่งก่อน
ตอนนี้จะเอาใครเป็นตัวแทนคนแรกลูก

เลยเหรอลูก โอ้โห ถ้าอย่างนั้นมาพบกับน้องดีเทลก่อนเลยเป็นคนแรกนะครับ
เด็กที่เหลือไปอยู่กับพี่แซคชุมแพรเลยครับ
ช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงของน้องดีเทลกัน
ว่าจะเพราะสมกับไปซุ่มซ้อมหนัก
เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งจังหวัดจันทบุรีคนแรกก็คือน้
ดีเทล สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรันทรทิพย์ธราดล ชื่อเล่นชื่อน้องดีเทล อายุ แปด ปี อยู่ป สอง ค่ะ
หนูเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมากๆเลยค่ะ
ที่หนูรู้จักศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง เพราะว่าพ่อแม่หนูพาไปร้องเพลงให้ผู้ป่วยฟังค่ะ
วันนี้หนูเอาเสียงมาสู้ เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง สู้ตายค่ะ
คนแรกที่จะเปิดศึกในวันนี้ในยกที่หนึ่งนะลูกเป็นน้องดีเทล
ดีเทล พร้อมไหมคะลูก
พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ค่ะ ดูที่ฟันหนูค่ะ

หายไปไหน โอ้โห มันเพิ่งหักไปเมื่อไหร่ หักจนฟันหลุดไปสามซี่เลย
เพิ่งจากเราไปเมื่อไหร่ลูก ไม่นานมานี้ ไม่นานมานี้ค่ะ
แล้ววันนี้ร้องเพลงจะร้องเพลงชัดเหรอคะ

ได้ยินนะคะเด็กบอกพี่ตั๊ก

จ้ะเชิญจ้ะ ดีเจ อะไรสูงที่สุดคะ

ทำไมคะทำไมเป็นพี่ตั๊กสูง พี่ตั๊กสิริพรอยู่อยู่
พี่ลำเพลินด้วย ค่ะ พี่ลำ เพลิ น คิดไม่ ถึงเลยอะ

คืนหนูฝันเห็นพี่ลำเพลินด้วยนะคะ
โอ้ ตายแล้ว
พี่ลำเพลินเป็นอเวนเจอร์ในใจหนูนะคะ

มีพี่ฝนด้วยอะว่ามาว่ามา
แล่นผ่านจังหวัดนนทบุรี
คิดถึงพี่ฝนมากๆเลยค่ะ

ไม่เบาเขามีของนะเด็กคนนี้

แต่ยังมีความสามารถในด้านการชกมวยด้วย

มันก็จะมีค่ายมวยอยู่ด้วยค่ะ
หนูก็ชอบเลยลองไปเรียนดูค่ะ
พอที่จะตั้งการ์ดเป็นไหม ไม่เชื่อขอดูได้ไหมอะ เออ เป็น เออ

เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ครบสูตรขอเชิญอุปกรณ์ครับสำหรับการชกมวยครับ

คุณลำเพลินเห็นบอกว่าคุณก็เป็นนักมวยเก่าอยู่เหมือนกันมาเป็นคู่ซ้อมให้น้องหน่อย

ผมยิ่งชอบต่อยเด็กอยู่พอดีเลย

เอ้ยเอ้ย โอ้ยอะ

โหหมัดหนักนะเนี่ยหมัดหนัก เป็นไง

เอาอย่างนี้ดีกว่าลำเพลินดูคู่ซ้อมและคู่ชกแล้วมัน
ไม่เหมาะเจาะแหมะแจกกันเลยในวันนี้
ผมว่าเลือกคู่ ใครดี เอาละ

นะ แม่ โอ้ถอดเลยเหรอ?

คุณใส่ส้นสูงไม่ได้นะลูกน้องทุกบ้านเป็นนักมวย

เออเออ
กรรมการไปไหนวะ กรรมการไป กรรมการ โอ้โห ตบมือให้พี่ตั้งและลำเพลินครับ

ลูกเนี่ยชอบไปในทางไหน

ป้าตั๊กเล่นตลกให้เขาดูเขาชอบคุณมากเลย

ทำไมต้องส่งน้องสุดท้องลงไปก่อนครับ
เพราะว่าน้องเล็กก็มีพลังเยอะครับ

เป็นแผนของทีมกระต่ายซ่าใช่ไหมครับ

โอ้ ย อารมณ์เสีย
ก่อนที่จะร้องขอกำลังใจจากกองเชียร์หน่อยครับ
คุณแม่ก็ได้คุณ แม่เร็วคุณแม่ให้กำลังใจลูกหน่อยเร็วอะ คุณแม่ก็ได้คุณแม่ก็ได้ ค่ะ

พี่ฮายเขาร้องเนี่ยเขาอารมณ์เสียจริงเลยนะ
เทลแล้วเจ้าของเพลงยังอยู่ไหมลูกเจ้าของเพลง

ถ้าพร้อมแล้วนะครับในยกที่หนึ่ง
เปิดด้วยทีมกระต่ายซ่า

อารมณ์เสียเชิญรับฟังครับ
อารมณ์เสีย
เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสี

มันน่าโมโหไม่ใช่อะไร
อารมณ์บ่จอย

มุสาพาโล
มันน่าตบโชว์เธอ

อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย

โมโหภาษาอะไร

เซ็ง ฉันเล็งอะ
ฉันเล็งพลาดไปอะ

อ

เธอ

บุรุษอย่างเธอให้ตาย
อุ๊ยอารมณ์เสีย

อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียหน้าโมโหมัน
โมโหวิชาอะไร โมโห
โอ้โห ปะโถ คุณทำได้
ไง อะ ดูถูกใช่ไหม ทางไป
ฉันมีนะคุณ ไม่เคลียร์ไม่

บุญ คือ
นี่แหละคุณ

ขาดกัน

อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
โมโหมันน่าโมโหภาษาอะไร เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ มา มา

อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ยอารมณ์เสียอาร
เสียอารมณ์เสียน้ำ

โมโหผู้ชายอะไร
โมโหโมโห

ดู
ใช่ไหม ทาง

มีนะคุณ ไม่

ส่วนบุญ
นี้แหละคุณ

อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์
เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์

สียอารมณ์เสียอารมณ์

วิชาอะไร เฮ้

ได้แล้วมา
โอ้ยอารมณ์
เสีย ขอบคุณค่ะ ตายแล้วพี่ไฮ

โมโฮโมโฮโมโฮ

โมโฮโมโฮ

อาร
เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์

โหมันน่าโมโหภาษาอะไร
ในช่วงที่แล้วน้องดีเทลวาดลีลาอารมณ์เสียให้คนดูและกรรมการอารมณ์ดีกันไปเป็นแถว
ร้องเก่งขนาดนี้จะกวาดคะแนนไปเท่าไหร่ต้องติดตามชมกันครับ

โอ้โหบอกแล้วว่าเป็นเก่งเล็กจริง
แต่ความสามารถล้นเหลือเป็นไง
อารมณ์เสียเลยลูกนั่งฟังเนี่ยอารมณ์ดีมาก

ผลงานเมื่อสักครู่นี้ถูกใจคณะกรรมการไหมลูก

เราสู้สุดตัวแล้วใช่ไหมลูกแล้วเชื่อจริงนะอารมณ์พลงอารมณ์เพลงแบบไม่รู้นะค่ะ
เดี๋ยวต้องฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการก่อนนะลูกนะ
อ่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับคณะกรรมการครับเชิญครับ
เขาต้องกินแผ่นคุณฮายอภพรเข้าไป

จะบอกดีเทลว่าสมชื่อดีเทลจริงๆเลย เพราะว่าดีเทลเนี่ย
แกะรายละเอียดที่ป้าฮายร้องเอาไว้นี่
หนูแกะมาทุกเม็ดสมชื่อดีเทลเลย

น้องดีเทลพี่ไปทำให้หนูอารมณ์เสียตอนไหนครับ
มัน ผู้ชายอะไรผู้ชายอะไร นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร

คุณแม่นั่งดูเนี่ยคุณแม่แบบภูมิใจสุดอะ
ขนาดพี่ฝนนั่งอยู่ตรงนี้พี่ฝนยังรู้สึกภูมิใจเลย
เด็กอะไรทำไมเก่งขนาดนี้ไม่เพี้ยนคีย์เพี้ยนโน้ตอะไรด้วย
และไอ้เสียงที่แบบโมโหโมโหอะไรมันไม่ได้ทำง่ายนะคะ
โมโหโมโห ปะโถ คุณทำได้ไง อะ
ซึ่งดีเทลทำได้ น่ารักสมวัยไม่ได้เกินวัยไม่ได้เกินเด็ก
น่ารักมากคะแนนมีเท่าไหร่ให้หมดเลย
เทลเองเพิ่งไปร้องเพลงที่ศูนย์มาใช่ไหมลูก
เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ให้คีโม หก โดส สามสิบ เข็มฉายแสง ยี่สิบห้า ครั้ง
เรารอดเพราะศูนย์มะเร็งนะครับผมและเราก็มาเป็นตัวแทนซึ่งน้องๆเขา
เคยไปช่วยที่ศูนย์ ศูนย์เรายังขาดปัจจัย
ในการที่จะซื้อเครื่องมือยังขาดอยู่
ตอนนี้ก็ฉายแสงได้แล้ว แต่เครื่องมือยังไม่พอ

นี่เรื่องจริงนะครับ เครื่องฉายแสงสี่มิติ ร้อยห้าสิบ ล้าน

แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดผสมกันไปให้มันได้เม็ดใหญ่ๆ
เพราะมะเร็งเป็นโรคที่ไม่สามารถรอได้ครับผม
แล้วจะบอกเลยว่าแม่คุณน้ำใจฉันดีงามเหลือเกิน
ไปร้องเพลงมาที่ศูนย์เมื่อเร็วนี้เอง
ล่าสุดนี้เกิดอะไรขึ้นเล่าให้เราฟังสิลูก

ได้ติ๊บมาห้าร้อยบาทก็เอาไปทำบุญบริจาคเลยค่ะ

โอ้โห เอาไปหยอดตู้เลยเหรอลูก

พอหนูเอาเงินไปบริจาคเอาเงินไปใส่กล่องตรงนั้นนะลูก
เทลรู้สึกยังไงบ้างลูกความรู้สึกของเรา
เหมือนหนูเป็นนางฟ้าเลย
เป็นนางฟ้าตัวน้อยจริงลูกนี่ใจบุญใจกุศลมากเลย
ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทุกท่านต้องทำหน้าที่ให้คะแนนกับน้องดีเทล
คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับมีคะแนนอยู่ในมือกันคนละสิบคะแนนนะครับ
รวมเป็นสามสิบคะแนนซึ่งเป็นคะแนนเต็มของบทเพลงเพลงนี้นะครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องดีเทลกี่คะแนนครับ
ร้องดีขนาดนี้มีรายละเอียดในเพลงขนาดนี้ มีความสามารถขนาดนี้
ว่าจะโดนใจกรรมการหรือไม่
ลุ้นและลูกดีเทล

เป็นไง

ภูมิใจและก็ดีใจค่ะ

อ้าวและทีมหมูอ้วนสามตัวนะครับ ลูกหมู

น้องดีเทลทีมกระต่ายซ่ารับไปก่อนสามสิบคะแนน

เพราะว่าคุณแม่ร้องให้พ่อฟังทุกวันเลยค่ะ

คุณแม่อารมณ์เสียใส่ใครล่ะครับ

ตอนนี้ทีมลูกหมูสามตัว

น้องรัญญาจะใช้เพลงอะไรไปสู้กับน้องดีเทล
ตกลงกันเรียบร้อยหรือยังครับผม

ว้าวหงฟ้าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะครับ

หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา

มาเป็นกำลังใจให้กับน้องรัญญากันนะครับผม
ไหมครับ สู้ ไหมครับ รวม พลังครับผม สู้ ค่ะ สู้ ค่ะ
มา สู้ ทีมลูกหมูสามตัวตัดสินใจส่งเล็กพริกขี้หนู
ประจำทีมน้องรัญญาขึ้นไปสู้กับดีเทลเด็กน้อยร้อยความสามารถ

คนดูและกวาดคะแนนไปเต็มๆสามสิบคะแนนการแข่งขันยกที่หนึ่งจะจบลงอย่างไร
ต้องติดตามชมตอนต่อไปห้ามพลาดครับ พี่เอเคยอึดแตกตอนเด็ก ปึ๊บ ครูก็ยังวิ่งหนี เขาเคาะมาดิ เตะ
ลิเกคนหนึ่งที่หล่อที่สุดในประเทศ
กุ้งสุธิราชใช่ไหมลูก หงฟ้า เมื่อยล้า บอก
นี่แหละศิลปินค่ะพ่อกับแม่ในอนาคต